ส่วนที่ดูพาดหัวหน่อยสำหรับภาคใต้นะคุณนี่
ผมบอกก่อนเลยพาดหัวแบบนี้ฝนถล่มห้าอำเภอพัทธลุงสาหัส
น้ำทะเลก็หนุนน้ำป่าทะลักเมืองคอนยังวิกฤตน้ำท่วมสูง
แม่ลูกจมน้ำดับนะฮะตรังมวลน้ำไหลเอ่อนะฮะ
อำเภออ่วมชาวบ้านภาวะบอกไม่ได้หลับได้นอนทั้งคืนเลย
เพราะเฝ้าสังเกตการระดับน้ำ แล้วก็สงขลาเนี่ยฮะน้ำป่าทะลัก ใช่ค่ะ
ประกาศภัยพิบัติหลายอำเภอแล้วไล่ตรวจสอบกันหน่อยนะ
พาคุณผู้ชมไปตรวจสอบกันเพราะอย่างที่บอกไปตอนนี้
จังหวัดในพื้นที่ภาคใต้ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม
แล้วน้ำเนี่ยมาเร็วแล้วก็มาแรงมากบางบ้านตั้งตัวไม่ทันนะคะ
แล้วก็สิ่งที่เห็นในโลกโซเชียลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา
มีหลายบ้านมีหลายพื้นที่ที่บอกถึงความเดือดร้อน
รอให้คนเข้าไปช่วยเหลือพาคุณผู้ชมมาไล่เลี่ยงกันนะคะ
ในโลกโซเชียลเมื่อคืนนี้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับใครที่ไหน
อย่างไรกันบ้าง มีหนึ่งคลิปค่ะ
เป็นวินาทีของสองหนุ่มที่เขาขี่รถจักรยานยนต์
มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะฝ่ากระแสน้ำออกไป
แล้วน้ำมันไหลแรงมันเชี่ยวกราดมาก
มันซัดมอเตอร์ไซค์เนี่ยหายไปเลยนะคะ

เฮ้ยไอ้น้องช่วยตีเร็ว ไอ้น้องเบาช่วยตี
เร็วน้องคน ไอ้น้องช่วย เอาคนคนขึ้นไปก่อน คนขึ้นไปก่อนร้อยตัวละตุ่มเลยขึ้นไปก่อนเร็ว เออขึ้นไปก่อนเลยขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปนู่นเลยเฮ้ย ขึ้นรถไปเลยเฮ้ยไป จึงเลยนี่รถมาน้ำตีกัน

ใครจะไปคิดว่าน้ำป่ามาอยู่บน ถนนเฮ้ย

เกือบไปแล้วจริงค่ะจนต้องตามดึงรถมอเตอร์ไซค์ที่ถูกน้ำซัด
เกือบไหลไปตามน้ำสำหรับหนุ่มสองคนที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์กันมา
แต่คุณผู้ชมดูตามภาพไปนะคะเคราะห์ดีจริงเพราะว่ามีพลเมืองดี
เขาเข้ามาเขาตะโกนบอกให้ปล่อยรถ ปล่อยรถให้ไหลไปตามน้ำเลย
อย่าต้องอย่าไปห่วงมัน ห่วงชีวิตไว้ก่อน อย่าไปห่วงรักษาชีวิตไว้ก่อนนะคะ
แล้วก็มีรถยกสูงเขาขับมาพอดีเลย
ขับมาพอดิบพอดีเขาก็เลยนำตัวหนุ่มทั้งสองคน
ฝ่า กระแสน้ำ ออกมาได้อะค่ะทุกคนทุกคนขึ้นมา ก่อน
โอ้โหดูสิคือถ้าห่วงแต่รถนะมันก็จะไหลไปตามรถเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ดูสิมันไปตรงน้ำเชี่ยวกรากแล้วนะฮะ

คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้
เกิดขึ้นบนถนนชนปรีดาในอำเภอ ทุ่งสง จังหวัด นครศรีธรรมราชนะคะ ใกล้ เฮ้ยไอ้หนุ่มสวัสดีลูกไอ้หนุ่มมา

เป็นจังหวะที่กระแสน้ำเนี่ยเป็นน้ำป่าจากเทือกเขาบรรทัศน์
หลากลงมาท่วมในตัวอำเภอทุ่งสงศ์อย่างรวดเร็ว
ครับเดี๋ยวไปดูอีกเหตุหนึ่งคือไม่ระทึก
แต่ว่าโอ้โหได้รับผลกระทบเสียหายหนักเลย
ค่ะ อ่าอันนี้เป็นน้ำป่าที่บอกว่าหลากเข้าทุ่งสงอย่างรวดเร็วแล้ว เนี่ยฮะ
ก็ไปอยู่ในร้านขายของชำนะคะครับ
เขาถ่ายเอาไว้ได้แล้วเขาก็เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าเข้าร้านแล้ว

สภาพภายในร้านข้าวของเนี่ยลอยเกลื่อนไปหมดเลยเพราะว่าเขาเก็บของหนีน้ำไม่ทันค่ะ

เจ้าของร้านขายของชำร้านนี้บอกว่าน้ำมาเร็วจนทำให้ข้าวของนี่เสียหายอย่างที่เห็น
ตอนน้ำมาทำได้แค่ปิดประตูเหล็กหน้าร้านเพื่อไม่ให้ข้าวของเนี่ยไหลตามน้ำออกไปหมด
นะครับเพราะว่าคนใช้เฟซบุ๊กเขาบอกว่าน้ำท่วมแล้วเขาบอกพิกัดไว้นะ

ภายในร้านค้ายงเจริญซุปเปอร์นะครับของบริษัทยงเจริญทุ่งสงกรุ๊ปจำกัดนะฮะ
อยู่ที่อำเภอทุ่งสงศ์ตำบลชะมายเนี่ยนะครับ
สินค้าเสียหายลอยน้ำได้รับความเสียหายจำนวนมาก
พร้อมข้อความบอกว่าหนักสุดในชีวิตพูดไม่ออกเลย
เออเขาโพสต์ไว้แบบนี้แล้วคุณดูสิของที่ต้องขาย
เสียหายนะคะขนมขนมเนี่ยพอโดนน้ำแล้วเสียหายไปหมดเลยนะคะ

คลิปนี้เนี่ยเขามีการถ่ายเอาไว้ได้ขณะอยู่บนรถทัวร์คันหนึ่งนะคะ ครับ

เหมือนเราอยู่ในเรืออยู่ในน้ำอยู่ในแม่น้ำอะไรแบบนี้เลยนะคะ

เจ้าของคลิปเขาบอกว่าขนาดรถทัวร์ยังจม
ไม่ต่ำกว่าหนึ่งเมตรครึ่งแน่นอนนะคะ

ทัวร์คันนี้อยู่ตรงสะพานข้ามแยก
ก็มีรถจอดหนีน้ำอยู่บนสะพานเนี่ยเป็นจำนวนมาก
นอกจากนี้นะคะเสียงคนที่อยู่ในรถทัวร์
ยังพูดทำนองว่าน้ำเริ่มเข้ามาในรถ

จนทำให้รองเท้าเนี่ยลอยน้ำแล้ว
คุณลองคิดดูสิถ้าคุณอยู่ในรถ
คุณผู้ชมถ้าคุณอยู่ในรถคุณจะระทึกแค่ไหน
ใจเต้นตุ้มต่อมแน่นอนนะคะ
แล้วก็ทุกคนในรถได้ช่วยกันดูทางให้คนขับด้วยนะคะ

คนที่นำคลิปนี้มาเผยแพร่เนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้เป็นคนถ่ายคลิป
แต่มีคนรู้จักในส่งคลิปมาให้
เหตุการณ์เกิดขึ้นรถทัวร์สามารถขับฝ่าน้ำท่วม
ออกมาได้อย่างปลอดภัยแต่แน่นอนลุ้นระทึกนะคะ
ลุ้นสิฮะ เออต่อกันอีกคลิปคุณผู้ชมคลิปนี้เป็นน้ำตกใหม่ค่ะ ครับ
ในจังหวัดนครศรีธรรมราช

เป็นน้ำตกแห่งใหม่ แต่จริงไม่ได้อยากให้เป็นน้ำตกเลยนะ
ไม่ใช่นะคะเป็นบันไดขึ้นไป
เป็นน้ำตกในมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชนะคะ
บอกแบบนั้นนะคะเป็นน้ำหลักจากเนินสูงอะค่ะ
จากข้างบนนะคะซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธสิหิงค์

ก็ไหล ไหลมาตามบันไดลงมาแบบนี้แหละค่ะ
เหมือนน้ำตกเลยจริงๆนะคะ

คลิปนี้นะคะเป็นปฏิบัติการการอพยพ
ของคนในบ้านของครอบครัวหนึ่ง

มีทั้งเด็กเล็กมีทั้งผู้สูงอายุ

ตัดสินใจไปอยู่น้องสาวไปอยู่บ้านน้องสาว

ก็แหมไปกันด้วยความยากลำบากจริงๆอะนะคะ

คือเด็กก็ร้องตกใจเสียงดังร้องไห้ไปหมด
ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีนะคะสำหรับเหตุการณ์นี้
ทุกคนอบพยพออกมาจากบ้านอย่างปลอดภัย
คนเดือดร้อนแล้วเดี๋ยวไปดูสัตว์เดือดร้อนกันบ้าง
ไปดูนะคะว่าสัตว์เดือดร้อนยังไงค่ะ

อุดอุดอุดอุดอุดแน่นอนค่ะ
หมูสามตัวตัวใหญ่ลอยมากับน้ำสีชมพู

พยายามตะเกียกตะกายลอยคอตามน้ำมา
ก่อนจะลอยหายไปกับกระแสน้ำนะคะ

บอกว่าคนว่าน่าสงสารแล้ว
พวกนี้ยิ่งน่าสงสารไปใหญ่
หมูที่เห็นในคลิปเนี่ยไม่ใช่ของเธอเป็นของใครก็ไม่รู้
ลอยตายลอยตามน้ำมาเธอสงสารนะคะแต่ว่ายน้ำไม่เป็น
ก็เลยไม่รู้จะลงไปช่วยยังไง ทำได้แค่ถ่ายคลิปเอาไว้แบบนี้นะคะ
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ชะตากรรมของลูกหมูกลุ่มนี้ว่าจะลอยไปอยู่ตรงไหนกันยังไงนะคะ